วันนี้ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับทั้งหมด สี่สิบห้า หมายจับนะครับ
ในส่วนของพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยมีแปดหมายจับ

ก็ถือว่าเป็นไปตามกฎหมาย

เก็บเงินไถเงินเดือนละพันห้า
ผมได้รับเป็นกระบวนการที่ผิดปกติไปทุก

ขั้นตอน ครับ ครับผมไม่มีวันยอม อยากพูดอะไรครั้งสุดท้ายไหมคะ อยากพูดอะไรครั้งสุดท้ายไหม เอาชีวิตของคุณพ่อและ
แม่ผมเป็นเดิมพัน ในการ
ทำของผมครั้งนี้หากผมชั่ว เลวเหมือนอย่างที่หลายๆคนทุกคนร่วมกัน ประณามผม
แล้วสร้างเรื่องให้เกิดขึ้นกับผม ผมขอชีวิตท่าน
เป็นเดิมพัน ขอให้ท่าน ได้มีอันเป็นไปเหมือนกับที่
คุณสุรเชษฐ์ ก็หลัง
หลังสุดหลังสุดเนี่ยฮะสองสามเรื่องสองสามครั้ง ใช่มัน มีมันมีเรื่องก่อนไงครั้งแรกอะ เนี่ยก็ลักษณะแบบนี้แล้วมีเรื่องวันนั้น ก็ก็คือคือที่สนามม้า นี้ เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะครั้งแรกอะ
คือเป็นเรื่องเหมือนกระทบกระทั่งแบบนี้ถูกไหมเนี่ยผมก็ยืนอย่างเนี้ยเนี่ยที่เกิดเหตุ

ผมก็ยืนของผมปกติวันอาทิตย์มีการแข่งมาผมก็ยืนของผม
เขาก็มากันแบบอย่างเงี้ยมาเหมือนโอ้โหมืดฟ้ามัวดินนะแล้วแล้วผมยืนอยู่ก่อน
ผมต้องหลบไหม ในเมื่อเป็นสถานที่ของผมใช่ไหม
เขาก็เดินมาคนของเขาพยายามจะให้ผมเนี่ยต้องพ้นเส้นทาง ผมก็บอกผมก็ยืนของผมอย่างนั้นนะ
ถูกมามาเปิดไฟแดงวิวอวิวอให้ผมหลบให้ผมบอกเรื่องอะไร มันถูกมาถนนนี่ถนนของผม ใช่ไหม
แล้ววันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกิดเสร็จนะผมก็ระงับยับยั้งชั่งใจนะไม่ได้มี action เหมือนอย่างล่าสุดนี่นะ
ผมก็หยิบโทรศัพท์เลย โทรหา ชายคนเดิมเนี่ยที่ชื่อจักรทิพย์เนี่ย ก็โทรมาก่อนแล้ววันนั้นเนี่ยโทรเขาก็บอกครับพี่ผมอยู่สนามฟุตบอลครับคุมฟุตบอลอะไรอยู่นะ ค่ะ
เราก็เล่าให้เขาฟังแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาบอกครับเดี๋ยวผมจะไปตักเตือนให้ครับเขาอาจจะไม่รู้จักพี่
วันนั้นนะ เขาก็ออกตัวให้สวยถูกไหมเราบอกเอาละรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ว่าผมถูกต้องหรือเขา
แล้วอย่างผมควรจะต้องหลบเขาเหรอมันมีเหตุผลอะไรนี่มันเกิดเหตุก่อนประมาณเป็นก็เป็นเดือนเหมือนกันนะ

มันหาเรื่องเลยไหมเนี่ยถูกไหม

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือเรื่องเล่าที่
จริงเราได้ฟังก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะคะ
แต่ว่าการไปสัมภาษณ์ถึงที่คุณโรสลินนะคะเป็นคนสัมภาษณ์

คือเหมือนแน่ใจมากว่าเหตุของการมาตรวจสอบ
ตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วก็การมาตรวจสอบการทำงานของ
ตัวท่านเนี่ยนะคะน่าจะมาจากเรื่องนี้ด้วย

หนึ่งคนที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
คือรองโจ๊กที่เราชอบเรียกกันใช่ไหมคะก็ท่าน

เพราะว่าฝังใจเหตุการณ์เพิ่งเกิด

เป็นเรื่องตรวจสอบรองสันทนะทั้งนั้นเลยนะคะ

เพราะล่าสุด สี่สิบห้า หมายจับที่ออกไป
นี่คุณผู้ชมถ้าลองนับดูแล้วเนี่ยนะคะ
คือกะว่าปิดทุกมุม ปิดทุกรู อุดทุกช่อง
คือเอาแน่ถ้าเราดูแค่คำว่าสี่สิบห้าหมายจับนะคะ

เป้าหมายของตำรวจที่เข้าไปตลาดใหม่ดอนเมือง

วันนี้คนที่จะตอบคำถามคราวที่แล้วตัวมาไม่ได้
คราวนี้ขอล็อกตัวมาให้ได้ค่ะ
เพราะไปกันใหญ่แล้วนะคะเรื่องรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว

มายังไงมาโดยผบตรเป็นผู้สั่งว่าให้ลงมาทำงานนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนั้นฉันก็ถามเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
แล้วทุกครั้งที่เวลาท่านพูดถึงหนึ่งในพลหนึ่งในสามหรือตอนนี้ไม่รู้เป็นหนึ่งในห้าแล้วนะคะ
ก็จะมีเป้าที่รองสุรเชษแบบนี้เหมือนกัน

คือเรื่องหนึ่งมันยังฝังใจท่านสันทนาอยู่นะคะ
ตกลงไม่เคยได้เคลียร์อะไรกันเลยใช่ไหม
ตั้งแต่มีเรื่องที่สนามม้าที่ว่าแล้วก็เนี่ยค่ะเข้าไปดำเนินการในตลาด
ตกลงได้เคลียร์ฉันพี่ฉันน้องกันหรือยังคะ?
ก็ยังไม่เคยคุยกับท่านนะครับ
ครับก็ยังไม่เคยคุยกับพันธุสันทนะนะครับนะฮะ
จริงแล้วในการทำพิธีสนามม้านี่ก็ต้องเรียนว่า
ผมก็เรียนหลายสื่อนะครับนะฮะว่า
คือในการเข้าไปในสนามม้าความจริงแล้วตำรวจเนี่ยเอ่อ
ในคำสั่งของสำนักตำรวจแห่งชาติห้ามตำรวจเนี่ยเข้าสนามม้า
ตำรวจที่จะเข้าได้เนี่ยต้องได้รับคำสั่งจากท่านผบตร.
เท่านั้นนะครับนะไม่ฉะนั้นจะผิดวินัยนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าไปจัดระเบียบต่างเนี่ย
ผมเข้าไปเนี่ยนะเป็นหัวหน้าชุดในการปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันในสนามม้า
ความจริงแล้วเนี่ยเราเข้าไปทำหน้าที่นี้เนี่ยสองปีเต็มแล้วนะครับ
ซึ่งก็มีการจับกลุ่มมาตลอดนะครับ
ในส่วนของการทำหน้าที่ก็เรียนด้วยว่าก็ไม่เคยไปโต้เถียงกับใครเขานะครับ

เพราะเราไปทำหน้าที่ฐานะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย
พบกันในสนามม้าหลายครั้งไหมคะกับรองสันทนะเนี่ยค่ะ
ผมเห็นพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านเดินอยู่ในสนามม้าอยู่แล้วนะครับ ค่ะ

ก็ต้องเห็นครับ ไม่ได้เจอกันครั้งแรก
ไม่ใช่แต่ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกันโดยส่วนตัวนะครับ

ต้องเรียกว่าเราไปทำหน้าที่ทุกส่วนโดยเท่าเทียมกันนะครับ
แล้วก็มีการจับกลุ่มมีการทำให้รายได้ของสนามเพิ่มขึ้นนะครับ

รายได้ของสนามเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ล้านต่ออาทิตย์นะครับ
ขณะนี้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สี่สิบห้า ล้าน สี่สิบสาม ล้าน สี่สิบสี่ ล้าน
สิ่งที่ทำเนี่ยคือรายได้เข้ารัฐมากขึ้นนะครับ ค่ะ
เอาเป็นว่ารายได้ประโยชน์เข้าประเทศมากขึ้นรายได้เข้ารัฐมากขึ้นนะครับ
การลักลอบเล่นการพนันในสนามม้าคือสนามม้าที่เข้าไปเนี่ยจะต่อไป
จะต้องมีกฎกติกาคือต้องเรียกว่าท่านนายกท่านรองนายกประวิตรนะครับ
ท่านได้สั่งการท่านพบตรให้มีการตั้งชุดปราบปรามการลักลอบเล่นการพนัน
เพื่อจะให้สนามม้าเนี่ยนะครับเล่นได้ทุกผู้ทุกวัยนะฮะ
คนหนุ่มสาวก็สามารถเข้ามาเล่นม้าได้
คือผมก็ไม่ทราบว่าคือหนึ่งข้อแรกผมไม่มีพักพวกในสนามม้า

เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปจับกลุ่มแน่นอนนะครับ
ต้องกระทบต่อคนนั้นคนนี้แน่
แต่เราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นเครือข่ายใครนะครับ
แต่ว่าเมื่อใครก็ตามที่กระทำผิดต่อกฎหมาย
เมื่อใครก็ตามที่ไม่ได้ซื้อ คูปองทางสนาม

ไปซื้อในส่วนที่ไม่ถูกต้องต่างนะครับ
เราก็ต้องจับกลุ่มทั้งเจ้ามือทั้งผู้เล่นนะครับนะฮะ
วันนี้เราก็มีการจัดระเบียบอย่างจริงจังชัดเจน
เวลาจะเข้าไปปฏิบัติภารกิจที่ใดต่อใครเรื่องอะไรแล้วจะไม่
รู้วงใน อ๋อคือวงในเนี่ยถามว่าวงในนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าใครใครเป็นเจ้ามือไหนยังไงยังไงต่างๆนะครับนะฮะแต่ว่าในในส่วนของพันโทสันทนะเนี่ยผมก็ไม่ได้มีข้อมูลว่า
ใครเป็นเครือข่ายต่างที่เราจับกลุ่มเนี่ย
เราก็จับกลุ่มทุกเจ้ามือนะครับจับกลุ่มทุกเจ้ามือ
แล้วก็จับกลุ่มอย่างจริงจังจริงนะครับ
เอาล่าสุดดีกว่าเอาล่าสุดด้วยนะคะตกลง
รองสุรเชษเนี่ยคนเดินตัดหน้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอาได้ ความจริงแล้วเราก็ไม่ใช่ คนไปหาเรื่องใครอยู่แล้ว
โดยนิสัยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
ต้องเรียนตรงว่าคือผมทำหน้าที่อยู่ก็เห็นแล้วนะครับ
แต่ว่าคือไม่ได้ไปมีปากมีเสียงกับพี่เขานะครับนะฮะ
ท่านท่านไม่ต้องมีสิเอาทีมงานท่านไปมี
ส่วนส่วนคืออย่างนี้นะครับวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย
คือไม่ได้เดินตัดหน้าเลยนะครับนะฮะก็ไม่ได้เดินตัดหน้า
ไม่ได้เข้ามากระทบอะไรผมเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็
แต่ผมก็ไม่ทราบว่า พันธุสันทนะไปพูดคุยอะไรกับตำรวจ
ถึงได้มีปากมีเสียงกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ขณะเกิดเนี่ย

คือ ผมก็เรียกภูมิกับซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาผมเนี่ยเข้ามาถามว่า
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขา มีการพูดคุยกับพลโทสันทนะ
แล้วก็มีการพูดคุยกันใช้ถ้อยคำที่ รุนแรงหน่อยนะครับนะฮะก็
ก็เรื่องนี้ผมเรียกว่า ความจริงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะฮะ
เพราะว่าคือผมไม่ได้สั่งให้เขาไปทำอะไรนะครับนะฮะ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวไปคือถ้าจะมีเหตุก็ต้องเป็นเหตุกับภูมิกับเข้าไป
ไม่ได้มาเชื่อมโยงถึงผมนะครับ
อันนี้อันนี้ดิฉันพอจะนึกออกนะคะคือรองอาจจะไม่ได้สั่งอาจจะไม่ได้รู้
อาจจะมารู้ทีหลังหรืออย่างไรก็แล้วแต่
แต่ตลาดใหม่ดอนเมืองรู้ก่อนแน่ว่าจะไปเจอใคร
ฉันไม่เชื่อว่าท่านไม่รู้หรอกว่าใคร
ดิฉันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะเรียกว่าท่านเป็นที่ปรึกษา
หรือจะเรียกว่าท่านคุมของท่านสันทนะไม่รู้
แต่ดิฉันเชื่อว่าท่านต้องรู้ก่อนเข้าไปตลาดใหม่ดอนเมือง
คือแน่นอนนะครับข้อมูลทางการสืบสวนเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เรียนตรงนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องว่าตามพยานหลักฐานนะครับ
คือไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาร้องเรียนก็ตาม
หนังสือร้องเรียนต่างๆก็ตามนะครับ
ตลาดดอนเมืองเนี่ยคือต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องการทำคดีเรื่องเมจิสกินนะครับ
เรื่องเมจิสกินเนี่ยผมมอบหมายให้ผู้การท่องเที่ยวสามของผมเข้าไปร่วมทำคดีนี้นะครับ
คือท่านพลตรีอังกูลคล้ายคลึงนะครับ
ก็ทำคดีในเรื่องการจับกลุ่มเรื่องเมจิสกินมาก่อนแล้ว
ต่อมาเมื่อท่านรองวิราชัยเนี่ยรับคำสั่งท่านผบตรให้เข้ามา
คือเมื่อตำรวจทำงานนะครับนะฮะ
ประชาชนเมื่อเห็นว่าตำรวจทำหน้าที่ก็จะให้ข้อมูลหลั่งไหลกันเข้ามามากขึ้น
ประชาชนก็เลยมีทั้งผู้เสียหายทั้งผู้ร้องเรียนต่าง

ตลาดดอนเมืองเนี่ยนะครับมีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีออยที่ผิดกฎหมาย
มีคนใช้แล้วเนี่ยหน้าตาเสียหายบ้างอะไรบ้างต่าง
คนร้องต้องไม่ใช่คนในตลาดถูกไหมคะ?

ถูกต้องคนร้องต้องเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ ค่ะ
แล้วเวลาเขาร้องมาเขาร้องเรื่องมาเฟียด้วยป่ะคะ

แน่นอนครับร้องนี่ก็มีสองด้านนะครับ
คือร้องทั้งมีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีออย.
แล้วก็ร้องในส่วนของมีการเก็บค่าคุ้มครองเรื่องมาเฟียผู้มีอิทธิพลนะครับ
ซึ่งคนที่ร้องเรื่องเก็บค่าคุ้มครองอะค่ะรองสุรเชษฐ์ต้องเป็นคนในตลาดสิ ถึงจะรู้ถูกต้อง

แล้วคนที่ร้องเรื่องเก็บค่าคุ้มครองกับคนที่ร้องเรื่องสินค้าเขาไม่ได้คุยกันมาก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะต้องมาจังหวะนี้พอดีอะท่าน

คืออย่างนี้ผมต้องเรียนว่าเรื่องร้องเรียนเนี่ยเขาร้องไปหลายที่แล้วนะครับ

แต่ว่าเมื่อท่านรองวิชัยมาจับเรื่องนี้เขาอาจจะมองว่าเมื่อเห็นตำรวจทำหน้าที่เนี่ยเขาอาจจะมองว่า
คือต้องเรียนว่าเมื่อไหร่ตำรวจทำหน้าที่อย่างจริงจังนะครับประชาชนเนี่ยก็จะมีแนวร่วมก็จะให้ข้อมูลเพราะว่าคาดหวังว่า ตำรวจชุดนี้น่าจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ

แต่รองสุรเชษที่รับคำสั่งพบตรมา
เรื่องผู้มีอิทธิพลเฉพาะเลยใช่ไหมคะ?
โทษตั้งแต่เรื่องการจำหน่ายของที่ไม่มีออย

หน่วยที่เข้าไปทำหน้าที่มีทั้งตชดด้วยนะครับ

ครับในการไปตรวจยึดเนี่ยมีหลายหน่วยครับ
มีทั้งกองคับการ ควบคุมฝุงชน

เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้การยดมาร่วมด้วย

เหมือนก็ต้องเป็นคนหลักในการทำเรื่องผู้มีอิทธิพลที่ตลาดนั้นคะ

คือคือสำนวนคดีนี้วันนี้ท่านพบตรมีการแต่งตั้ง

ก็รวมทั้งหมดทั้งคดีเรื่องเครื่องสำอางด้วยนะครับ

แล้วก็มีผมเนี่ยที่เป็นอยู่ในชุดทำงานด้วยนะครับ

คือถ้าภาพมันมาที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
มันมีการร้องเรื่องของสินค้าไม่มีออย.
ภูมิกับสนโดนเด้งไปยังคะ

ซึ่งมีการคุยประสานกันก่อนที่จะเข้าไปไหมคะ

เดินเข้าไปหยิบขึ้นมาไม่มีออยออยปลอมมันต้องรู้แล้วสิคะ
ค่าคุ้มครองมีชายชะกันมาเดินทุกวัน
ทุกวันดิฉันไม่รู้เขาจ่ายกันตอนไหนต้นเดือนปลายเดือน
คือพื้นที่ไม่รู้เลยเหรอคะต้องเป็นชุดนอกเข้าไปทำเหรอคะรอง
คือในเรื่องของอาหารและยาเนี่ยความจริงแล้วเป็นความรับผิดชอบของอย.นะครับ
นะเพราะว่าอย.เนี่ยเป็นเจ้าของพรบอาหารและยาอ่า
แต่กำลังออยเนี่ยในชุดทำงานเนี่ยก็ต้องเห็นใจนะครับ
ว่ากำลังเขามีน้อยเขามีสิบคนสิบเอ็ดคนอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเขาก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปตรวจจับได้หมดนะครับ
กำลังท้องที่ก็มีน้อยนะครับเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย
เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นข้อที่จริงเขาก็บอกว่าเขายังโดนกักขังไว้ในข้างใน
ออกไม่ได้ ใครขังคะเดี๋ยวนะ
ทำไมเขาไม่แจ้งสอนอดอนเมืองไปล่ะคะว่าเข้าไปตรวจแล้วเจอแบบนี้ค่ะ
คือมันมีความยากลำบากอะไรไหมคะ
ก่อนที่พบตรจะสั่งทั้งท่านรองวิราชัย
โดยบวกเรื่องของผู้มีอิทธิพลสนดอน

คือต้องเรียกว่ากำลังเขามีน้อย

กำลังเขามีน้อยแล้วก็ในส่วนของ
เรื่องของกลางมีเยอะนะครับนะ
กลางมีเยอะแล้วก็ต้องเรียนว่าความผิดไม่ได้มีส่วนเดียว
ว่าบ้านเราเมืองเรามันเจริญแล้วนะครับ
มันไม่มีหรอกเรื่องมาเฟียผู้อิทธิพลการเก็บค่าคุ้มครองนะครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องของความผิดเฉพาะตัวความผิดของกลุ่มบุคคล
บุคคลไหนหรือว่ากลุ่มบุคคลไหนที่กระทำความผิดก็ต้องว่าไปนะครับ
แต่ว่าเรื่องมาเฟียผู้อิทธิพลเนี่ยวันนี้บ้านเมืองเจริญแล้ว

นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องการกระทำผิดเฉพาะคนเฉพาะบุคคลนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของพันโทสันทนะกับกลุ่มผู้กันทั้งหมดนะฮะ
ที่ถูกออกหมายจับไปแล้วเนี่ยก็เป็นกลุ่มบุคคล
ที่กระทำความผิดในเรื่องของ ร่วมกันกรรโชกทรัพย์ นะครับ
ซึ่งสอนอดอนเมืองเคยได้รับแจ้งไหมไม่ต้องเขียนเป็นบันทึกประจำวัน
หรือแบบว่าแจ้งอย่างเป็นทางการก็ได้ต้องรู้เรื่องสิคะเป็นไปได้เหรอคะรอง

ฉันกำลังจะถามว่าความยากลำบากของการพิสูจน์ว่ามันมีการเก็บค่าคุ้มครอง
ทำไมส่วนกลางต้องลงไปพื้นที่ไม่สามารถเอาผิดได้ถ้ามันมีจริง
ลายนะครับแล้วก็ของกลางเป็นจำนวนมากนะครับ

เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเขาอาจจะมีไม่เพียงพอ
วันนี้เราถึงต้องได้ระดมพนักงานสอบสวนทั้งหมด

แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีก
เมื่อมีคดีการทำความผิดเพิ่มเติมนะครับ

หมายเป็นของรองสันทนะเนี่ยเท่าไหร่คะ แปดหมายจับเฉพาะตัวท่านนะแปด อ่าเก้าคดีแปด แปดหมายจับ เก้าคดี

ไหมคะแล้วก็ถ้ารวมท่านสันทนะและคนใกล้ชิดที่เป็นทีมงานรวมแล้วทั้งหมดกี่คนคะ รวมทั้งหมด

ถ้าดูตามรายชื่อข่าวไม่มีคนในครอบครัว

ก็ตรงนี้อยู่ที่ท่านพบตรพิจารณาครับ
ก็ได้ตั้งคณะทำงานแล้วนะครับนะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ได้รับผิดชอบแต่อันนี้ผมตอบในภาพรวมแล้วกันนะฮะว่า
ในเรื่องของการจะถอดยศหรือไม่ถอดยศหรืออะไรต่าง
หรือเครื่องนุ่งเครื่องราชเนี่ยเป็นเรื่องการพิจารณาของสำนักงานกำลังพลนะครับ
ในส่วนนี้ก็ต้องดูคู่หนาไปกับในเรื่องของความผิดทางอาญา
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์
ไม่เป็นไปตามกรอบของหลักเกณฑ์ต่างเราไปถอดเขาไม่ได้นะครับ
จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่างด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ก็ต้องรอ รายละเอียดให้ความจริงปรากฏนิดหนึ่งนะครับ
ห้า หมายจับเป็นของรองสันทนะเนี่ยแปดนะคะแล้วที่เหลืออีกสามสิบกว่านี้ไปแปะที่ใครคะ
เดี๋ยวนะคะคือถ้าทำกันบานขนาดนี้ไม่ไม่ควรจะหลุดรอดสายตามาได้ขนาดนี้นะคะ

วันนี้ต้องเรียนว่านะครับนี่ตลาดอื่นเล็ง
ที่อื่นจะเล็งจะเรียกท่านแล้วนะคะคือมันเกิดขึ้นได้ไงคะ
ถ้ามันสามารถออกหมายจับได้สี่สิบกว่าตัวรองสันทนาเองโดนไปแปดเนี่ย
แล้วมันกินพื้นที่มาถ้าเรานับตั้งแต่ท่านเข้ามาดูแลตลาด
ก็เอาอย่างเป็นทางการสักสองสามปีเนี่ยนะคะ
คือมันไม่ได้เพิ่งเกิดภายในเดือนสองเดือนนี้แน่
ไม่ได้เกิดตอนไปเจอกันที่สนามม้าแน่
คืออย่างนี้ที่อื่นเขาก็รอท่านเข้าไปอย่างเดียวเลยสิคะ
ครับคือวันนี้นะครับต้องเรียนนิดนึงว่า
ในการมาทำหน้าที่วันนี้นะครับผมก็
เราคุยกันหมดแล้วทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมธนารักษ์
สำนักงานเขตดอนเมืองนะครับหรือว่าสรรพากรนะครับ
ว่าวันนี้คือใครจะผิดจะถูกนั้นไม่เป็นไร
แต่ว่าวันนี้เราต้องทำให้พื้นที่ดีขึ้นนะครับ
วันนี้ในการเข้ามาจัดระเบียบตลาดเมือง
เราจะไม่ได้ดูเฉพาะความผิดของพนักงานสันทนะกับพวกอย่างเดียว
เราจะต้องทำให้ตลาดเนี่ยเรียบร้อยนะครับ
เช่นท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ก็คุยกับผมแล้วว่า
ถ้าสัญญาไม่ถูกต้องก็ต้องดำเนินการ นะ ค่ะ
ถ้ามีการคือประโยชน์ต้องเข้ารัฐให้เต็มที่นะครับ

ประชาชนต้องมาซื้อสินค้าได้สบายใจไม่มีของปลอมนะครับ
แล้วก็ตลาดในเรื่องของการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐ
จะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วการจัดการ
เราไม่ใช่มาดูเฉพาะคดีอาญาอย่างเดียวนะครับ
ต้องร่วมกันหลายส่วนในการทำให้ตลาดเนี่ย ยั่งยืน
ก็คือว่าไม่มีการบุกลุกพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติ
ไม่มีการบุกรุกความเป็นประชากรไม่มีการต่อเติมอาคารนะครับ

เพราะฉะนั้นถามว่าตลาดอื่นเช่นตลาดอื่นจะมีปัญหา
หรืออาจจะไม่ต้องตลาดค่ะเป็นพื้นที่อื่นใดก็แล้วแต่

นี่ไม่ต้องรอส่วนกลางพบตรสั่งให้ท่านหรือท่านใดไปทำเหรอคะ?
คือถ้าตลาดอื่นผมเรียนว่าถ้าจัดระเบียบตรงนี้ได้นะครับเอ่อ
ตลาดอื่นตลาดไหนมีปัญหาเนี่ยก็ต้องดูแบบนี้
ก็ต้องดูผู้กับท้องที่ต้องเข้มแข็งนะครับ
วันนี้ก็ต้องเรียนว่าเราบูรณาการทุกส่วนเห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นที่ไหนมีปัญหาเนี่ยหน่วยต่างก็ต้องลงไปแบบนี้

แต่จะเป็นยกตัวอย่างเช่นจะเป็นขอนแก่นเป็นพัทยา

ผู้กับท้องที่ผู้การจังหวัดก็ต้องเอาแบบนี้ไปทำ
ทีนี้คำพูดที่รองสันทนามักจะใช้

เวลาจะบอกว่าใครเก็บแล้วเรียกว่าค่าคุ้มครอง
กฎหมายเขาดูกันยังไงหรือตำรวจพิจารณาแบบไหน
ที่ว่าอันนี้ไม่ใช่ค่าคุ้มครองแล้วอันนี้เรียกอันนี้ไม่ใช่ค่าส่วนกลางแล้ว

คือเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองรัฐก็ไม่ได้ตัวเอง
มีเงินแล้วก็มีอำนาจขึ้นมาตำรวจมองแบบไหนเพราะ
สู้นะคะสี่สิบกว่าคดีเฉพาะตัวเนี่ยแปดนะคะสักครู่ค่ะ
ผมไม่ได้ถูกรวบนะครับความหมายและไม่ได้ถูกจับกุม
เป็นการแสดงความประสงค์อย่างที่ทราบ และผมก็บอกหลายๆท่านไป
แล้วทุกครั้งเนี่ยมันจะมีมันมีโทรศัพท์ แปลกๆสั่งการมาตลอด
ก็ พักหนึ่งก็กลับมาผู้กำกับก็เปลี่ยนไปอีก
พอมาทีไรมันจะเพี้ยนไปหมดนะคนที่ครับครับครับ
พอมาปั๊บเหมือนผมนั่งในรถก่อนมาถึงศาลเนี่ยพอ
ดีว่าเขาโทรมาช้าถ้าอีกนิดนึงรถยังไม่เข้าประตูศาลนะ
ผมว่าเขาเลี้ยวกลับ ถนนไปสอนอดอนเมืองอีกรอบ

พอลบโทรศัพท์ปั๊บก็เพี้ยนอีกนะจะกลับดอนเมืองอีกรอบเนี่ย
คือคดีนี้มันมีมีอะไรที่มันมีเหตุ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการสั่งการเป็นเป็นระยะระยะให้มีความเปลี่ยนแปลงตลอด
นับตั้งแต่ผมก้าวออกจากห้องควบคุมที่สนดอนเมืองเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ผมพูดไงว่าเป็นเรื่องเป้าหมายผม
แล้วเพราะเอิญเนี่ยเขามองตรงนี้มันมันมีมันมันมันพอจะมีองค์ประกอบนะให้มันครบ

ทั้งหมดมันก็เป็นเป็นสตอมันเป็น story ที่เขาเขียนกันมา

เขาก็มีการคิดการวางแผน
จะมาล้มผมเนี่ยจะล้มยังไงดี
มันก็เรื่องผลประโยชน์พวกเขาแหละ
ผลประโยชน์ ลึกลับซับซ้อน
ที่เขาคิดว่าประชาชนสังคมไม่น่าจะรู้

แต่มีชื่อเขาถือเป็นคู่ขัดแย้งกับผมด้วย

กับการปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มาดูตาผมเอาละกันนะ

ถ้าเชื่อตามที่พูดทุกอย่าง
พบตรสั่งเองทุก ทุก ทุกก้าวเลยเหรอคะ?

โดยมีท่านพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงคล้ามนะครับ

ท่านผบตรท่านได้เน้นย้ำกำชับ
อย่างเดียวว่าให้ทำด้วยความยุติธรรมนะครับ
อย่างกรณีเมื่อวานท่านก็สั่งการในเรื่องของ
เรื่องคุณพ่อคุณแม่ของพระโทสันทนะนะครับว่า

ถ้าเขาไม่มีความผิดก็ต้องพิจารณาให้รอบครอบนะครับ
ให้ความเป็นธรรมยังไงคะที่คนอายุเก้าสิบ

ถ้าฟังจากท่านศรีฮนาศซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย
บอกว่าคุณแม่ก็เป็นบุคคลที่เหมือนกับแบบนอนติดเตียงแล้ว
คือทำไมทำไมสองท่านนี้พ่อและแม่ยังต้องร่วมอยู่ในคดีนี้คะ

หมายถึงว่าจะต้องเรียกเขาเรียกอะไรให้ปากคำเหรอคะ?

คดี ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เกี่ยวกับคณะพนักงานสอบสวน

เป็นเรื่องของผู้กำกับสนโชคชัยนะครับ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เขาใช้ดุลพินิษฐ์
วันนี้เขาใช้ดุลพินิษฐ์แล้วก็ไม่ได้เรียกมานะครับ

ต้องถูกต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ให้ที่พักพิงเลยเหรอคะ?
ตอนนี้ยังไม่ได้กล่าวหาเลยนะครับนะฮะ
เป็นเพียงแต่ไปพูดกันไปพูดกันมานะครับ
ตอนนี้ที่ผมถามจากผู้กำกับสนโชคชัยก็ไม่มีการกล่าวหานะครับ
ไม่มีการกล่าวหาไม่ได้เชิญตัวมา

ก็ผมถามจากผู้กำกับสนโชคชัยก็บอกว่าได้พิจารณาแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้กล่าวหาไม่ได้มีการเรียกมานะครับ
คือแน่นอนครับเมื่อมีเหตุซึ่งเกิด
เมื่อมีความเกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบนะครับ
เมื่อตรวจสอบแล้วถ้าหากว่าผู้กับโชคชัยท่านใช้ดุลพินิษฐ์แล้วตรวจสอบแล้ว
ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องดำเนินคดีนะครับ
ตอนที่ไปตกลงจะเรียกมอบตัวหรือเรียกบุกจับคะ
เรียกมอบตัวหรือเรียกจับตัวหรือยังไงคะ
ชุดจับกลุ่มวันที่จับผมไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ว่าในชุดจับกลุ่มเนี่ยเป็นการจับกลุ่มไม่ได้มอบตัวนะครับ

แล้วทำไมต้องโอ้โหมีหน่วยอรินทราชเข้าไปตั้งหลายนายบุกเข้าไปทำไมมันดูใหญ่ทำไมมันดูอันตรายทำไมมันดูน่ากลัวคะรอง
คือเราคิดว่าท่านสันทนานี่จะมีกองกำลังของตัวเองมีพักพวกมีลูกน้องมีมือดีอยู่ข้างกายหรือคิดอะไรอยู่คะ
คืออย่างนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะครับ
เพราะฉะนั้นในการทำคดีต้องทำด้วยความรอบคอบต้องทำการจะจับกลุ่มต่างๆก็ต้องปฏิบัติตามปวิอาญาปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
การใช้หน่วยกำลังต่างเนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้อาวุธหนักนะครับ
นะเพราะหน่วยนี้เป็นหน่วยที่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ต่างๆ จะต้องใช้คนชุดที่มีการ ปฏิบัติตามยุทธวิธีตำรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้หน่วยไหนเนี่ยก็จะต้องทำให้ให้เกิดความเรียบร้อยไม่กระทบต่อความไม่สงบไม่กระทบต่อความปลอดภัยประชาชนนะครับ
หน่วยอรินทราชนี่ส่วนใหญ่แล้วจะมีหน้าที่ในภารกิจแบบไหนบ้างคะรอง อันนี้มันดูใหญ่อะคืออย่างที่เราอาจจะนึกออกคืออาจจะมีตัวประกันนะคะ
หรือว่าอาจจะมีการขู่ทำร้ายตัวเอง
หรืออยู่ในพื้นเรารู้ว่าเขามีอาวุธหนักหรือใดก็แล้วแต่
คือแต่นี่คือคนอาจจะจินตนาการไม่ออกว่า
ท่านสันทนาท่านดูจะน่ากลัวยังไง
ทำไมอรินทราชต้องเข้ามาทำไมใช้เยอะขนาดนี้
ครับเพราะจริงแล้วเนี่ยในกำลังก็ใช้ร่วมกัน
ทั้งตำรวจนครบาลท้องที่ทั้งหน่วยกำลังอริสราชนะครับ
ก็ต้องเรียกว่าภารกิจเนี่ยก็เหมือนกันหมดนะครับ
ก็คืออะไรก็ตามเป็นความสงบสุขของประชาชนต้องทำนะครับ
อะไรก็ตามทำให้บ้านเมืองอยู่ในความเรียบร้อยก็ต้องทำนะครับ
อันนี้ก็คือภารกิจของทุกหน่วยอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ต้องเรียกว่าตำรวจทุกหน่วยเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ
ไม่มีหน่วยไหนที่ทำหน่วยเดียวเพราะว่ากำลังไม่พอนะครับ

จาก สี่สิบห้า หมายและเฉพาะตัวเนี่ยแปดเนี่ยนะคะ
นี่ไม่น่ารอดแล้วนะคะคือดูจากจำนวนนี้ไม่น่ารอดแล้ว
แล้วก็เอาแบบตรงไปตรงมานะคะที่ฉันไม่รู้กฎหมายเท่าท่าน
แต่ว่าจากคนนอกมองเข้าไปคือด้วยลีลาคำพูดท่าทาง
แล้วก็วิธีการสื่อสารของรองสันทนาเนี่ย
อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาปะปนหรือเปล่า
ไม่ทราบแต่ออกมาแปดหมายเฉพาะตัวนี่ไม่รอดแล้วใช่ไหมคะ

กล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ในส่วนนี้เป็นศาลท่านใช้ดุลพินิจในการพิจารณาออกหมายจับนะครับ ค่ะค่ะ
เมื่อสารออกหมายจับก็ต้องปฏิบัติตามหมายจับในส่วนของการจับกลุ่มตามหมายจับ
แต่ว่าในส่วนการต่อสู้คดีก็ยังสามารถต่อสู้คดีได้
พฤติการที่เจ้าทุกข์เขาเรียกเจ้าทุกข์ป่ะคะ

รีดไถหรือเก็บค่าคุ้มครองอะไรคะเขาทำอะไรคะ
ครับ ส่วนนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนผมเรียนในหลักการแล้วกันนะครับว่า ได้ค่ะ
ในเรื่องการ บังคับขู่เข็นใจหรือการเอาทรัพย์ไปต่างๆนะครับนะ
โดยที่เจ้าตัวไม่เตรียมใจอย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดฐานการโชคทรัพย
ตกลงไม่ใช่ค่าคุ้มครอง
ส่วนนี้ผมต้องเรียกว่าเป็นส่วนที่แม่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เต็มใจจ่ายนะครับผม
แล้วที่ท่านสันทนาโชว์ตั้งแต่วันแรกนี่ไงมีสัญญาเขียน
มีความยินยอมพร้อมใจร่วมด้วย

ถ้าผู้เสียหายพ่อค้าแม่ขายเขายืนยันว่า
ส่วนนี้เขาไม่เต็มใจจ่ายนะครับ
เป็นส่วนที่ไม่ใช่การจ่ายเงินที่ถูกกฎหมายที่ถูกต้อง

เป็นการบังคับขู่เข็นเป็นการข่มขู่ขืนใจต่าง

อย่างนี้ถ้าสมมุตินะคะถ้าถึงกับไปขึ้นศาลกันจริง
แล้วเจอหน้ากันนี่ไม่อันตรายเหรอคะพอจบเรื่องแล้วอะ
ไม่อันตรายครับเพราะว่าวันนี้ต้องเรียกว่า

เราใช้มาตรการในการคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะครับ

วันนี้ในเรื่องพยานทุกคนเนี่ยมีขวัญกำลังใจดีนะครับ

แต่พอจบคดีแล้วตำรวจก็ไม่คุ้มครองแล้วสิคะ
วันนี้เรายังดูแลอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องคดีดังกล่าวเนี่ย

แล้วก็ไม่ใช่คดีที่ซับซ้อนนะครับ
ลักษณะที่ทำเนี่ยเป็นลักษณะที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรกันโชคทรัพย์

ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาที่ทำเซ็นแล้วว่าจ่ายรายเดือนเท่านี้เรียกค่าส่วนกลาง

โดยที่ดิฉันเห็นข่าวตอนนั้นที่รองนั่นแหละไป
เป็นผู้อำนวยการในการระดมคนมาแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจตั้งร้อยสองร้อยคน
ทำไมโผล่มาแปดเองคะคือแสดงว่ามีความหวาดกลัวอยู่เหรอคะ
ก็ส่วนนี้ในเรื่องการสอบปากคำเราสอบหมดทั้งร้อยกว่านะครับ
แต่เรื่องการยืนยันการยืนยันนะครับเราต้องว่าไปตาม ข้อมูลที่เขาให้การนะครับนะ

ยังยังครับตอนนี้ต้องรอต้องรอนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ
ความผิดความผิดฐานกันโชคทรัพย์ที่โดนอยู่เนี่ยนะคะความผิดสูงที่สุดคืออะไรคะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอัตราโทษเนี่ยจำคุกไม่เกินสิบจำคุก

ตรงนี้จะจำเท่าไหร่อยู่ที่ดุลพินิษฐานเดี๋ยวจะไม่จำแล้วแต่
ดิฉันไม่ไม่ใช้คำว่าธงแต่คือเห็นทรงแล้วตำรวจเอาแค่ไหนคะคือไปไปแค่ไหนคะเพราะมันมันมีเรื่องของท่าทีต่อการมีเรื่องการพาดพิงอะนี่โดนหนึ่งคน
รองวิราชัยโดนหนึ่งคนนะคะผบตรโดนหนึ่งคนไม่รู้จะเพิ่มใครมาอีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันมีเรื่องท่าทีด้วยนี่เอาไปสุดแค่ไหนคะเนี่ย
ในคดีนี้เนี่ยไม่มีธงนะครับนะเพียงแต่ว่าเราทำความจริงให้สังคมปรากฏ วันนี้สังคมจะต้องไม่สับสนว่าใครผิดใครถูกนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเรา
และอีกอย่างเราเองไม่ใช่คู่กรณีกับใครนะครับนะส่วนใครจะตำหนิใครจะว่าใครจะพอใจถูกใจนั้นไม่เป็นไรนะครับนะวันนี้ต้องเรียกว่าในการดำเนินคดีการทำคดีต่างๆเนี่ยเราทำคดีอย่าง ครบถ้วนครบทุกประเด็นนะครับนะแล้วก็ไม่มีธงเป็นการทำความจริงให้ปรากฏนะครับแล้วก็การสอบสวนอย่าง ยุติธรรมนะครับ
คือเห็นภรรยาของท่านสันทนะเนี่ยนะคะไปร้องต่อคุณอังคณานีรภัยจิตกรรมการสิทธิมนุษยชน เธอก็มีความกังวลใจแล้วก็ข้องใจอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะการปฏิบัติการของตำรวจ ทีนี้ถ้าสมมติเราไม่ได้คิดว่าเธอคือภรรยาของใครนะคะแต่พฤติการที่เธอมีความกังวล แล้วก็อาจจะหวาดกลัวซะด้วยซ้ำเนี่ยตำรวจอธิบายยังไงคะไปค้นของเขาไปเอา

กุญแจเนี่ยมาเปิดประตูพร้อมทั้งนิติบุคคลที่เป็นผู้ดูแลอยู่แล้วนะครับผู้ดูแลอาคารชุดก็นำทำการตรวจค้นด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าไปเราใช้ช่างแล้วเมื่อช่างเปิดไปได้ถึงจะต้องมีการการพังประตูแต่เมื่อพังประตูแล้วเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมทำให้เขากลับสู่สภาพเดิมนะครับ ไเข้าไปค้นของเขาเละเลยป่ะคะท่าน ไม่ดู โหดร้ายใช่ไหม แล้ว แล้วส่งคนตามประกบลูกเขาภรรยาเขาเฝ้าบ้านเขาตามม่เละไม่เละไม่เละไม่เละอย่างนั้น นะครับ ไม่ได้โหดร้ายไม่ได้ โหดร้าย

เราไม่ได้ประกบอย่างนั้นนะครับเราไม่ได้ประกบอย่างนั้น
คือในวันที่เข้าทำการจับกลุ่มนะครับ
นะเมื่อเราสืบสวนทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ
เราก็ต้อง สืบสวนติดตามแล้วต้องส่งเจ้าที่ไปประกบที่นั่น
แต่ว่าก็เฉพาะผู้ที่ออกถูกออกหมายจับก็คือตัวพันตำรวจโทสันทนะนะครับ
ดักฟังโทรศัพท์ รองสันทนะหรือดักฟังโทรศัพท์คนในครอบครัวนี้ไหมคะ
ไม่ได้ดักฟังครับเราไม่ได้ดักฟัง

เราไม่ได้ดักฟังเพราะว่าไม่ต้องดักฟังครับ
เพราะคดีนี้ไม่ได้สลับซับซ้อนแล้วก็ในการสืบสวน
เราก็สืบสวนพบอยู่แล้วว่าตัวเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ

สำหรับคนที่ต้องสงสัยมีหมายจับมีหมายเรียก
คือมีอำนาจในการอยู่ดีก็ดักฟังโทรศัพท์ได้ไหมคะ?
กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้อย่างนั้นนะครับ
ซึ่งกฎหมายไม่ได้ให้แต่ในทางเทคนิคทำได้ไหมคะ?
ในทางเด็กก็ต้องว่าไปต้องพิจารณา
คืออย่างนี้เรื่องการดักฟังเนี่ยเราเป็นเรื่องที่กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วส่วนนี้นะครับนะ
แต่ว่าความกังวลนี้วันนี้ทำให้ภรรยาของรองสันทนา

เดี๋ยวเราจะให้ฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างว่ากังวลอะไรบ้าง
และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอเป้าไปอยู่ที่นายพลท่านอื่นบ้าง
ว่าจริงแล้วมีแค่สามท่านที่เราเห็นชื่ออยู่บ่อยแล้วไหม
เอ่ยชื่อบ่อยหรือมีมากกว่านั้น
แล้วเอาเข้าจริงนายกยังพูดถึงเลยนะคะ
รองนายกก็ยังต้องตอบคำถามเรื่องนี้
คำถามคือว่านี่ลูกหมั่นไส้กันหรือเปล่าคะ

เพราะว่าท่าทีท่านสันทนาก็ไม่เบา
อันนี้ต้องยอมรับสักครู่ค่ะ
ตั้งแต่มีเรื่องนะคะที่ตลาดนะคะ
ครอบครัวเราได้รับผลกระทบมากอะค่ะ
โทรศัพท์ของฉันสองเครื่องเนี่ยก็ถูกดักฟัง โทรศัพท์ถูกดักฟัง
ตำรวจไปอยู่ที่คอนโดทุกประตูทางออก คอนโดที่ถูกรื้อค้นเนี่ย
ไม่อยู่ในสภาพที่ฉันสามารถกลับไปนอนได้
แล้วก็ คุณสันทนะเองก็

จะอันตรายไหมฉันห่วงในฐานะเป็นภรรยาค่ะ
อยากให้ปฏิบัติตาม กฎหมาย อย่างเที่ยงธรรม
แล้วถ้าเกิดปฏิบัติกับครอบครัวดิฉัน
หรือคุณสันทนะแบบนี้
ถามหน่อยว่าคุณปฏิบัติกับครอบครัวแบบนี้
ทุกทุกคนในประเทศไทยไหมคะ
หรือนี่มันคือ standard มาตรฐานของประเทศไทยไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นมาตรฐานของประเทศเราแบบนี้
พวกเราจะอยู่อย่างไร
คนที่มีฐานะด้อยกว่าดิฉัน

น้องใครก็ได้เปิดเข้าไปดูเฟซบุ๊คดิฉันเลยดิฉัน
ในเฟซบุ๊กนะไม่เคยออกสื่อไม่เคยอะไรเลย
มีเพื่อนในเฟซบุ๊คแค่แปดคน
ไม่เคยอยากที่จะมีชื่อเสียงหรืออะไรเลยนะคะ
มันก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะคะ
เมื่อวานเพิ่ม สี่สิบห้า ข้อหา

ถามว่ายัดยัดคดีให้ดิฉันได้ไหมคะ

เบื้องหลังเป็นแม่บ้าน

ประเทศเรามันประเทศอะไรกันล่ะคะ

อยู่หรือเปล่า เพียงแต่มาให้ถ้อยคำเฉยๆนะครับจริงๆแล้วคุณพ่อท่านก็เป็นตำรวจอยู่แล้ว
ท่านมีความรู้เรื่องกฎหมายอยู่แล้วท่านอาจจะแนะนำในทางที่เป็นประโยชน์ ก็ได้นะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ นะครับ
แต่ทางโชคชัยก็ไม่ได้มีเจตนาอะไร นะครับ
แต่เพียงแต่เป็นความรู้สึกที่มัน ท่านอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะขัดขัดตรงนั้นแค่นั้นนะครับ

แต่เราก็ทำตามโปรโตคอลของเขา

ก็มาให้ถ้อยคำแล้วก็ถ้าไม่ไม่มีเจตนาที่จะให้ที่พักพิง
อย่างนี้อย่างที่อย่างที่ท่านถามผมเมื่อสักครู่
นะครับก็ ออกหมายเรียกไป
ก็มาถามมาให้ถ้อยคำแค่นั้นเองว่า

ช่วงนี้ดูคุณสันทนะเงียบๆซึมๆไปนะครับ

ผบเวลาถูกฟ้องก็เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งอยู่แล้ว

รองสุรเชษฐ์ว่าตกลงที่
มันคือการเขาเรียกอะไร
คือมีความแค้นส่วนตัว
ส่วนตัวจริงแล้วต่างคนก็ต่างรู้ว่าใครทำอะไรมาใครมีอะไรอยู่ในมือ
ใครซ่อนอะไรเอาไว้คือเหมือนกับทุกคนต่างรู้ไส้รู้พุงกัน
มันถูกมองแบบนี้คำถามคือว่าพบตรกำชับท่านยังไงบ้างคะ
พอข่าวมันใหญ่ขึ้นมาแล้วรองสันทนะไม่ยอมแล้วพูดพาดพิงเนี่ยตลอดเลยนะ

ไม่ได้สั่งอะไรนะครับคือท่านพบเนี่ยท่านก็สั่งให้ทำความจริงให้ปรากฏนะครับ
เรื่องนี้ไม่มีธงนะครับท่านผบตรเนี่ยท่านสั่งให้ทำการสอบสวนด้วยความรวดเร็วรอบคอบแล้วก็เป็นธรรมนะครับ
วันนี้ส่วนไหนที่ไม่เกี่ยวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนโชคชัย
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไปดำเนินคดีก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านพบตรสั่งการกำชับในเรื่องการสอบสวนนะครับ
ให้รัดกลุ่มรอบคอบแล้วก็ยุติธรรมนะครับพร้อมทั้ง ในเรื่องของการทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมนะ
ถ้าดิฉันลองมองแบบเข้าข้างก่อนลองมองแบบเข้าข้างรองสันทนาไม่ว่าท่านจะผิดหรือถูกก็ไปพิสูจน์กันนะคะ
แต่เรามองแบบเข้าข้างคือในกรณีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ท่านหรือแม้กระทั่งภรรยาที่ออกมาพูดเนี่ย
คือมันก้ำกึ่งที่อาจถูกเข้าใจผิดได้นะคะลองว่า นี่คือเหมือนกับเล่นสงครามประสาทด้วยหรือเปล่า
คือกดดันไปถึงคนรอบตัวให้รู้สึกถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
ถ้าสมมุติเป้าคือแบบผบตรคือทุกอย่างอยู่ในการควบคุมคุณจะพาดพิงผมคุณจะบอกอยากจะแฉมีหลักฐานใดๆเนี่ย
คือผมควบคุมทุกอย่างมันถูกมองแบบนี้ได้นะคะลองการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ค่ะ
วันนี้เราต้องตั้งอยู่ในหลักของกฎหมายนะครับนะฮะส่วนจะพูดอะไรไปจะ ไปให้การยังไงหรือจะไปให้ข่าวยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่ว่าในเรื่องการสอบสวนก็ต้องดำเนินการต่อนะครับเพื่อจะสอบสวนให้เสร็จสิ้นนะครับ
ในส่วนผู้เสียหายเนี่ยถ้ามีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นนะฮะเราก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเราต้องดำเนินคดีตามวัตถุพยานตาม ตามผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ
นะเราจะไปคิดเองทำเองไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะ
เรื่องนี้มันใหญ่ขนาดที่รองประวิทย์ก็ต้องตอบตอบหลายวันด้วยอ้าว แล้วก็นายกก็ยังต้องตอบเลยอ้าว
คือแต่ว่าท่วงทำนองของการให้สัมภาษณ์เนี่ยคือทุกคนพุ่งไปที่รองสันทนาหมดเลย
ไม่ว่าจะรักหรือเกลียดกันก็แล้วแต่ไม่ทราบแต่การพุ่งไปด้วยหมวกตำแหน่งที่ใหญ่ๆแบบนี้
มันอาจถูกมองได้นะคะว่า เอ๊ะหมั่นไส้อะไรกันมีเรื่องอะไรกันไปรู้อะไรของเขามาถึงโดนบีบขนาดนี้
คือนายกพูดมาถึงท่านไหมคะว่าต้องแค่ไหนหรือผ่านพบตรรองนายกพูดไหมคะว่าเฮ้ยทำแค่ไหนผ่านผบตรหรือยังไงคะ
ไม่มีครับไม่มีการสั่งการนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเรียนนิดนึงว่า เมื่อผมมองว่าอย่างนี้นะครับเมื่อสื่อถามท่านก็ต้องตอบนะฮะเมื่อสื่อถามท่านก็ต้องตอบนะครับ
แต่ว่าผมเรียนว่าคดีนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคดีใหญ่โตอะไรนะครับนะเพียงแต่ว่าประชาชนสนใจนะครับ
คดีก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องการทำคดีนี้เนี่ยเป็นคดีเป็นคดีหนึ่งคดีเท่านั้นเองนะครับ
ที่ตำรวจเนี่ยจะต้องสอบสวนปกตินะครับทำหน้าที่สอบสวนอย่างปกติไม่ได้เป็นคดีที่พิเศษพิสดารอะไรนะครับนะครับ
เพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยสนใจมากนะครับเมื่อประชาชนสนใจมากเราต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ขอครึ่งนาทีสุดท้ายค่ะสุดท้ายนี้ในเวลาอันใกล้ถอดยศเขาแน่ถูกไหมคะ
ตรงนี้ต้องอยู่ที่คณะกรรมการของสำนักงานกำลังพลนะครับตรงนี้ในการจะไปถอดยศใครเครื่องราชเนี่ยต้องพิจารณาโดยกฎหมายโดยระเบียบกฎเป็นหลักนะครับ
โดยความเสียหายว่าจะเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ก็ต้องดำเนินการไป ถ้าไม่เข้าก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ
ทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือก็ลองฟังทั้งสองฝั่งนะคะเพราะเรื่องนี้ถ้าถามว่าคดีซับซ้อนไหมคงไม่ซับซ้อน